อะจากนนโอนบ่อยนะคะมาดูตั้มโอนนานกันบ้าง
เป็นกรณีคล้ายกันแต่ว่ากรณีนี้โอนนานถึงสี่ปี
เงินเจ็ดล้านบาทไม่ธรรมดาคุณผู้ชมหนุ่มคนนี้ก็ถูกสาวคนนึงนะคะ
ที่หลอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นนางเอกเอ็มวีค่ายเพลงดัง
คุยกันไปคุยกันมาผู้เสียหายเนี่ยก็โอนเงินให้
แม้ไม่เคยเห็นหน้าตัวจริงก็ตามผู้ชายคนนี้คือหนุ่มรับเหมาออกแบบจัดสวนอายุสามสิบห้าปีค่ะ
เข้ามาพร้อมทนายความมาร้องที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือบกปอท.
หลังจากถูกมิจฉาชีพปลอมเฟซบุ๊กเป็นนางเอกมิวสิกวีดีโอค่ายเพลงชื่อดัง
หลอกให้โอนเงินเสียหายกว่า เจ็ด ล้านบาทนะคะ ผู้เสียหายเล่าว่าช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ย้อนไปนู่นนะคะ ค่ะ
ตัวเองเนี่ยผิดหวังกับความรักแล้วก็เครียดเรื่องธุรกิจก็เลยมาเล่น เฟซบุ๊ก เล่นไปเล่นมามาเจอคนที่อ้างตัวเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอค่ายเพลงดังนี่แหละ
ก็เลยได้คุยกันมาติดต่อกันมาเรื่อยเป็นระยะเวลากว่าสี่ปี ตลอดเวลาที่ผ่านมานี่นะคะคนร้ายอ้างว่าจะต้องใช้เงินไปใช้จ่ายหลายอย่าง
เนื่องจากว่าป่วยเป็นมะเร็งด้วยก็เลยเห็นใจนะคะโอนเงินให้รวมแล้วสองร้อยหกสิบสองครั้งมูลค่าเงินเจ็ดล้านบาท
ธุรกิจนะแต่มาเจออย่างนี้ไม่เครียดเลยใช่ไหมเนี่ย
ละครั้งที่โอนพันหนึ่งไปจนถึงหนึ่งแสนนะคะอันนี้คือเป็นจำ
หลักฐานการแชทเป็นเล่มต้องเย็บเล่มมา
นึกว่างานวิจัยงานทีสิทนะไม่ใช่นะคุณผู้ชม
แต่ว่านี่แหละคือหลักฐานการแชทการพูดคุยรวมถึงสลิปโอนเงิน
เขาก็รวบรวมเอามารวมทั้งมีหลักฐานหนึ่งก็คือคลิปเสียง
เอามาแจ้งความนะคะแล้วยอมรับว่าที่โอนเงินไปให้เนี่ย
เพราะสงสารและเพราะความรักแม้ว่าจะไม่เคยเห็นตัวจริงก็ตามค่ะ
อะไรที่ทำให้พี่ตั้มเชื่อใจเขาขนาดนั้นถึงขั้นต้องแบบโอนตังค์ให้เลย เขา ตอนนั้นอะ คนที่ว่าไม่เคย fail อาจจะไม่รู้เนาะเพราะว่าผมคนทุกคนอะมันต้องมีจุดที่ว่า fail ที่สุดสุดๆของชีวิตมาแต่เขาเนี่ยมาตรงในจุดที่ว่าเราต้องการกำลังใจกับใครสักคนหนึ่งผมเนี่ย
ค่อนข้างที่จะเช็คมนุษย์เนี่ยละเอียดแล้วนะแต่คือบางครั้งเนี่ย มันมาคนเดียวเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำอะไรผมได้
แต่อันนี้คือเล่นแบบว่ามาเป็นแบบ ถ้าเกิดว่า จับเราทุก
ขึงแขนขึงขาแต่ว่าเป็นทีมเป็นทีมเลยครับ
นี่คือทีมข่าวจริงเขาก็ไปดูข้อมูลเขาก็ตามไปถึงในพื้นที่เลยนะ
ที่โคราชอะค่ะคือชาวบ้านแถวนั้นเขาก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้อยู่บ้านหลังนี้จริงนะ
แต่ตัวจริงก็ไม่ได้สะสวยมากเมื่อเทียบกับรูปที่แอบอ้างเอาไปใช้
แต่นิสัยเขาก็ดีเธอไม่เคยจะหลอกลวงคนในหมู่บ้าน
รวมถึงนายกอบตบิงเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าผู้หญิงคนนี้
คือเขามีลูกคนหนึ่งเรียนอยู่อนุบาลเลิกรากับสามีไปเป็นปีแล้ว
แล้วปกติก็นิสัยดีร่าเริงเป็นที่รักของคนในครอบครัว
แล้วก็ไม่เคยมีพฤติกรรมโกงเพราะว่าเห็นมาตั้งแต่เด็กไงคุณ
ดีเป็นข้อมูลประกอบที่น่าสนใจนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนก็จะมีการประสานกับการทำงานของกองปราบราม
หรือหลอกรักออนไลน์ค่ะโดยจะสร้างเรื่องราวต่าง
หลอกลงทุนบ้างเอ่ยรับมรดกบ้างหรือว่าอ้างความเจ็บป่วย
ให้เกิดความสงสารให้เกิดความเห็นใจแล้วก็ปกติค่ะ
คนร้ายที่ก่อเหตุแบบนี้จะเป็นชาวต่างชาติผิวสี
แต่ระยะหลังเนี่ยเจ้าที่บอกว่าเริ่มมีคนไทยเกาะเหตุเองมากขึ้นด้วย
ก็เลยฝากเตือนประชาชนด้วยนะคะว่าถ้ามีใครติดต่อขอยืมเงินขอให้โอนเงินก่อนเนี่ย
ถ้าเป็นคนรู้จักกันเนี่ยโทรถามเพื่อนเลยโทรถามญาติ
โทรถามคนที่คุยด้วยโอ๊ยยืมจริงหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าบางทีก็อาจจะถูกแอบอ้างปลอมเฟซบุ๊กก็ได้
หรือถ้าเป็นคนแปลกหน้าจริงแล้วคุณรู้สึกอยากจะให้เขาจริง
นัดเจอเลยดีกว่าจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะคะ
ใครว่านุ่มไทยใจไม่กว้างนี่เจอหนุ่มไทยใจกว้างทั้งนั้นเลยนะ
แต่ว่าอยากให้ใจกว้างให้ถูกคนด้วยนะคะ
ไม่อยากให้คนดีถูกหลอกนะคะ ค่ะ